วันแรกของปีกระต่ายทองครับ
หลายคนอาจจะได้ไปทำบุญกันมาบ้างแล้ว
แต่เราสองคนทำงานอาจจะไม่ได้ไปคุณไปไหมคะ?

แต่ด้วยความที่วันนี้เป็นวันแรกของปี
ฉะนั้นเนี่ยมีประชาชนจำนวนมากนะคะเดินทางไปทำบุญกันในหลายพื้นที่เลย
ไปดูกันหน่อยค่ะบรรยากาศวัดในกรุงเทพมหานคร

ประชาชนเดินทางมากราบพระขอพรเอาฤกษ์เอาชัย

ที่วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหาร

มีประชาชนที่เดินทางมาจากหลากหลายสารทิศ
มาทำบุญตักบาทและไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอพรพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า
มีครอบครัวหนึ่งค่ะครอบครัวแก้วประเสริฐ

ปีนี้ถือเป็นเริกมงคลจริง
และเป็นการเริ่มต้นที่ดีที่ครอบครัวนั้นมีโอกาสได้เข้าเฝ้ารับน้ำสังค่ะ
จาก รับน้ำสังพระราชนะคะ
จากพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาขตยานสมเด็จพระสังฆราช
ก็ครอบครัวบอกว่าโอกาสนี้ถือว่าได้รับบุญจริง
แล้วก็เป็นรับพรในวันเริ่มศักราชใหม่แบบนี้ด้วย
ก็หวังว่าจะให้ชีวิตมีแต่ความสุขตลอดปี
แล้วก็ยังมีอีกหลายคนหลายครอบครัวนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ท่านบอกว่าถือโอกาสวันนี้มองว่าเป็นวันที่หนึ่ง
เริ่มต้นมาตั้งแต่เช้าแล้วก็มีการเวียนเดินสายทำบุญเก้าวัด
เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
ครับผมนี่คือในกรุงเทพมหานครที่วัดราชบพิตรนะครับ
ในขณะที่ต่างจังหวัดผมพาไปดูการทำบุญตักบาตร
ในรูปแบบที่อาจจะไม่ค่อยได้พบเจอนะฮะ
พระท่านมาทางแพร่ครับ แล้วถ่อแพรมาเพื่อมารับบาตร ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศในพื้นที่บริเวณลำน้ำ
อ่างเก็บน้ำบ้านสุขสมบูรณ์ตำบลไทยสามัคคี
ที่วังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมาหรือว่าโคราช
โอ้โหอิจฉาเลยครับแล้วดูบรรยากาศตอนเช้าสิครับ

เห็นไหมใส่ชุดกันหนาวกันมาแล้วก็มาใส่บาทยามเช้าแบบนี้นะครับ
คือรายล้อมไปด้วยฉากที่งดงามครับ
ทั้งแม่น้ำแล้วก็บ้านของประชาชน
รวมไปถึงต้นไม้แล้วก็ทิวเขาต่างเนี่ยนะครับ
นักท่องเที่ยวได้สัมผัสวิถีชีวิตของชุมชน
สุขสมบูรณ์และได้ร่วมกันทำบุญต้อนรับปีใหม่
บวกกับอากาศเย็นๆในยามเช้าแบบนี้ด้วยนะครับ
ก็จะเห็นนะครับว่าหลวงพ่อหลวงพี่ก็พากันมารับบาตรจากญาติโยม
ท่ามกลางคนที่เขา เนี่ยฮะถ่อแพมาให้ก็จะใส่ชูชีพด้วยเพื่อความปลอดภัยนะครับ
จริงก็เป็นอีกหนึ่งกิมมิกเป็นอีกหนึ่งสีสันให้เข้ากับบรรยากาศ
แล้วก็เทศกาลและยังคงต้องคำนึงเรื่องความปลอดภัยครับ
ส่วนที่ราชบุรีครับคุณขวัญคุณผู้ชม
ผมพาไปดูตักบาทบนหลังเกวียนครับ อืม
วัวเทียมเกวียนเราจะได้ยินว่าขึ้นชื่อที่เพชรบุรี
ส่วนราชบุรีครับนี่ฮะเอาเกวียนมาเทียมที่วัวครับ
แล้วก็พระท่านมารับบาทนะฮะ
กิจกรรมนี้เทศบาลมีการจัดเกวียนทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เล่ม
วัวทั้งหมด สี่สิบสอง ตัวครับ
จัดกิจกรรมภายในบริเวณลานทุ่งดอกทานตะวัน
ตักบาทบนหลังเกวียนต้อนรับปีใหม่
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่ครับชาวบ้านก็เอื้อมสุดแขนใส่บาตรพระนะครับ
มีทั้งขบวนเกวียนเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้า
แล้วก็มีขบวนเกวียนของพระภิกษุนะฮะ
รูปมาจากวัดต่างในตำบลทุ่งหลวง
พื้นที่ราชบุรีครับ

ชาวบ้านทั้งในพื้นที่และก็ต่างพื้นที่
มาร่วมทำบุญใส่บาทกันคึกคักเลย